อันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยก็ต่ำกว่าสิบแค่สามราย สามราย
ถ้าเกิดว่าต่ำกว่าสิบแบบนี้ไปถึงสิ้นเดือนอะอืม
ต้นเดือนหน้าเฟสสามคลายล็อกให้ อ่า
ใจรออีกแป๊บเดียวนะส่วนเรื่องของวัคซีนในไทยก็มีเหมือนกันเรื่อง
เอามาดูทั้งหมดกันหน่อยนะครับนะฮะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
นางนรมนภินโยสินวัฒน์เนี่ยเมื่อวานออกมาพูดถึงเรื่องของ
อยากให้เป็นที่กักตัวมาเลยแต่ขอเก็บหัวคิวนะเดี๋ยวไปเสนอรัฐบาลให้

คนเห็นการ เป็นขบวนการ
เป็นขบวนการแล้วก็เห็นช่องทางการทำธุรกิจไปหมดเลย

ตอนนี้พอรู้ว่ามันจะมีเรื่องของรายรับที่ได้ไปใช่ไหม
ผลตอบแทนเริ่มเสนอตัวแล้วก็เลยมีขบวนการแอบอ้าง
ทีนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่าตอนนี้ท่านนายกทราบเรื่องแล้วนะ
ก็เลยสั่งการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายกับขบวนการนี้ที่แอบอ้าง
เรียกเก็บเงินลักษณะขอค่าหัวคิวกับผู้ประกอบการโรงแรม
ที่ประสงค์เสนอตัวให้โรงแรมของตนนั้นเนี่ยเป็นสถานที่กักตัวของผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงโควิด สิบเก้า
รัฐบาลยืนยันว่าจะไม่ปล่อยให้มีการกระทำแบบนี้ในการหาผลประโยชน์
ระหว่างที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนอย่างแน่นอนนะฮะ
ส่วนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เมื่อวานแพทย์หญิงพันนภายงตระกูล
ซึ่งเป็นโคศกสบคเป็นผู้ช่วยโฆษกสบคนี่ท่านนี้

ค่ะ นะฮะก็เอาวันธรรมดาจะเจอนายแพทย์ทวีสิน
เสาร์อาทิตย์จะเจอนี่ทางในแพทย์หญิงแพทย์หญิงพันธประภา
บอกว่าเมื่อวานพบผู้ป่วยรายใหม่สามราย
เป็นผู้ที่ติดเชื้อในแหล่งชุมชนเช่นไปตลาดนัดมา

ก็คือชาวอิตาลีอายุสี่สิบเก้าปีเขาอยู่ที่ภูเก็ต
แล้วก็ไปตรวจหาเชื้อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมก็
คือคนนี้เขาไม่มีอาการป่วยแต่มีเชื้อในร่างกายนะฮะ
อีกสองรายกลับมาจากต่างประเทศกักตัวอยู่
เป็นชายไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นนักศึกษากลับจากอียิปต์
กลับมาวันที่แปดพฤษภาคมแล้วก็ไปกักตัวที่ชนบุรี
วันที่เก้ามีอาการเป็นไข้ไอท้องเสีย
ไปตรวจซ้ำสองไปเจอยี่สิบพฤษภาคมว่าเป็นโควิด๑๙
คุณผู้ชมดูข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่ติดเชื้อรายแรก
ติดมาจากที่ชุมชนช่วงหลังเริ่มพบมากขึ้น

ร้านตัดผมบ้างไปเที่ยวห้างบ้างเนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมก็ทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
ถูกต้องครับไม่งั้นมันก็ติดเชื้อได้เหมือนกันนะฮะ
คนที่สามเป็นหญิงไทยอายุสี่สิบสามปี

แต่ว่าเขากลับจากอินเดียมาวันที่สิบเจ็ดพฤษภา

ก็มีอาการเป็นไข้ไอปวดหัวขึ้นไส้

ไปตรวจพบเชื้อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
ตอนนี้ก็มีคนที่รักษาหายเพิ่มขึ้นหกราย
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ไม่มีผู้สูญเสีย

ยอดสะสมในไทยอยู่ที่ สามพันสี่สิบ ราย
กลับบ้านไปแล้วสองพันเก้าร้อยสิบเก้าราย
แล้วก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเพียงหกสิบแปดรายนะฮะ
ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าสิบหก ศพด้วยกันครับ เห็นได้ว่าหลังจากที่มีการประกาศเคอร์ฟิวนะคะและมีมาตรการการผ่อนคลายในระยะที่หนึ่งและระยะที่สองที่ผ่านมาจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเรายังเป็น
การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ
เพื่อให้เราสามารถก้าวเข้าสู่การมีมาตรการการผ่อนคลาย
ในระยะที่สามและสี่ต่อไปได้ค่ะ

เอาไปดูเรื่องของการพัฒนาวัคซีนโควิดสิบเก้ากันหน่อยครับ
นายสุวิทย์เมสินทรีย์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ลงพื้นที่ไปที่ศูนย์วิจัยไพรเมทแห่งชาติที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ก่อนหน้านี้เนี่ยประสบความสำเร็จค่อนข้างดีครับจากการทดสอบในหนู
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่นะจะเห็นผลในการทดลองเข็มที่สอง
ทดสอบในลิงถือว่าเป็นสัตว์ที่ตอบสนองกับไวรัสได้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุด
แล้วก็เป็นเรื่องที่ความปลอดภัยของลิงด้วย
จะไม่เกิดโรคแทรกซ้อนเมื่อรับวัคซีนหรือเปล่า
ก็ต้องดูเรื่องของการตอบสนองสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ไหม
ถ้าเกิดการทดสอบกับลิงมันดีเดี๋ยวจะไปทดสอบในคนต่อไป
ว่าอีกสักสองสามเดือนจะเริ่มทดสอบกับคน
คือสักประมาณสิงหาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจากการทดสอบในลิงแล้ว
สิงหาคมน่าจะมีการนำมาทดสอบกับคนแล้วรอดูผลกันอีกที
เป็นความหวังของพวกเราแหละ ค่ะแต่ว่า

นะคะเพราะฉะนั้นกาดอย่าตกเหมือนเดิมนะคะ